ข้าวสารมีผับข้าวสารมีสถานบันเทิงและข้าวสารมีเรื่องครับ
คุณขวัญคุณเชอรี่ครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นชาวต่างชาติค่ะ
เป็นผู้ชายนะเสื้อขาวเขาถูกสงสัยว่าเอ๊ะเหมือนไปขโมย
ขวดน้ำจากในร้านหรือเปล่า ทีนี้กาดของผับอะ ก็มาถาม อ๋อเหรอ
ถามว่าเอาไปทำไมเอาไปหรือเปล่า อ่า

คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่กาดใช่ไหมกาดของผับ

ตอนแรกเข้าใจว่าผู้หญิงจะด่าฝรั่งหรือเปล่า

คือตอนแรกเหมือนสะกิดหน้านิดนึง
แบบไม่แรงมากนะ เดี๋ยวคุณเรียกสะกิดเราแบบนั้นอะ
หลังเพี้ยดังเลย หน้าหันเลยอะจนกาดคนอื่นต้องมาช่วยห้ามแยกครับเนี่ยฮะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายเอา แล้วลักษณะเหมือนล็อกมือด้วยนะคุณขวัญ หน้าหันเลยอะไปทำทำไม
ลักษณะกาดเหมือนจะล็อกมือเนี่ย

คลิปนี้เนี่ยเป็นผับแห่งหนึ่งที่ถนนเข้าสารครับ
อย่างที่บอกคือกาดกำลังสงสัยว่านักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติ

เป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์เลย

คือไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังของกาดนี่แหละ

แม้ว่านะแม้ว่าชาวต่างชาติ

แต่ไม่ควรใช้กำลังไปตบหน้าแบบนั้นครับ
ให้ผู้บังคับใช้กฎหมายมาจัดการสิ
บางส่วนก็เรียกร้องให้ผับแห่งนี้มาชี้แจงครับ

มันจะส่งผลต่อไม่ใช่แค่กับผับนะ

การท่องเที่ยวของประเทศไทยเลยคุณเชอรี่ฮะ
หลังจากนี้คนก็จะไปมองว่าโอ้โหดูผับไทยสิ
มาทำแบบนี้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
โพสต์เอกสารชี้แจงบอกว่า

พยายามหาช่องทางติดต่อชาวต่างชาติคนนี้
และพยายามติดต่อคนไทยในคลิปด้วย
เพื่อจะดำเนินการชดเชยอย่างเต็มความสามารถครับ
ส่วนกาดเนี่ยกาดที่ปฏิบัติต่อลูกค้าชาวต่างชาติแบบไม่เหมาะสม
เบื้องต้นนะคุณผู้ชมร้านแจ้งความดำเนินดำเนินคดีแล้ว อ๋อ

นี่แหละฮะเป็น ปฏิกิริยาจากทางร้านที่ออกมารับผิดชอบนะครับก็รับผิดชอบอะเนาะ

อย่างที่บอกไปชายชาวต่างชาติเขาก็พูดด้วยความใจเย็นนะ
แล้วเขาก็บอกว่ามันแค่ขวดน้ำเปล่าน้ำเปล่าไม่มีอะไรเขาไม่ได้ขโมย
คือเขาไม่ได้ดูมีทีท่าขัดขืนหรือว่าอารมณ์โมโห
ขัดขืนเลยแต่พยายามปฏิเสธบอกไม่ใช่แค่ขวดน้ำอะไร
อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแต่ว่าใช้ความรุนแรงแบบนี้มันจบไม่สวยแน่นอน

ภาษาอีกเนอะอย่างเนอะนะคะใช่